ฝากไปถึงผู้มนุยการโรงเรียนแห่งหนึ่งในจังหวัดชนบุรี
คือเด็กเนี่ยเวลาพักรับประทานอาหารกลางวัน
เด็กมาบ่นว่าซื้อข้าวไม่ทัน
เพราะนักเรียนเยอะ ต่อแถวซื้อข้าวไม่ทัน อ่า
เท่านั้นไม่พอพอนักเรียนเอาข้าวไปกินเอง
กลับถูกสารวัตรนักเรียนยึดข้าวเอาไว้ไม่ให้เอาข้าวไปกินเองสำหรับมื้อกลางวัน
เอาไปเองก็ไม่ได้เหรอ เอาไปเองก็ไม่ได้เขาร้องเรียนเอาไว้แบบนี้นะคะตามข้อความที่โพสต์
เป็นข้อความที่บอกว่ามีเรื่องฝากถามไปยังท่านผอโรงเรียน
วันนี้มีนักเรียนมาเล่าให้ฟังว่าซื้ออาหารกลางวันรับประทานไม่ทัน
เพราะว่ามีนักเรียนเยอะพักเที่ยงพร้อมกันทำให้ไม่ได้กินข้าวเที่ยง
ก็เลยบอกไปว่าแบบนี้เอาอาหารจากบ้านไปเองก็น่าจะแก้ปัญหาได้
แต่น้องนักเรียนตอบว่าก็มีพี่สารวัตรนักเรียนค้นของที่เอาเข้าโรงเรียน
บางคนยึดกล่องใส่อาหารกลางวันไปด้วย
พอถามว่าอ้าวเป็นนโยบายของโรงเรียนหรือเปล่าที่ให้ยึดกล่องอาหาร
นักเรียนตอบว่าไม่ใช่นโยบายแต่พี่สารวัตรน่าจะทำไปโดยพละการ
โพสต์นี้ก็เลยบอกว่าขอปรึกษาท่านผอโรงเรียน
ว่าถ้านักเรียนเยอะมากจริงแบบนี้ลองเปลี่ยนวิธีคิด
ให้นักเรียนสลับเวลากันพักเที่ยงดีไหม
ส่วนเรื่องสารวัตรนักเรียนยึดอาหารกลางวันอยากจะให้ปรับปรุงด้วย
เพราะบางคนต้องเอาอาหารจากบ้านไปกินประหยัดด้วย
แล้วก็ไม่ต้องไปรอเบียดเข้าคิวซื้ออาหารกลางวัน
อันนี้เป็นเรื่องที่โพสต์เอาไว้นะคะครับ
นักข่าวของเราก็เลยไปคุยกับผอให้ว่ามันจริงหรือเปล่า
ไปที่โรงเรียนในอำเภอศรีราชาจังหวัดชนบุรี
พบกับผู้อำนวยการโรงเรียนนะคะ
ผู้มนุยการเสนีสำรานสุขค่ะ
พอโรงเรียนบอกว่าไม่ได้สั่งห้ามนะ
ไม่เคยสั่งห้ามนักเรียนเอาอาหารมากินในโรงเรียน
แต่โรงเรียนมีมาตรการห้ามไม่ให้เอาภาชนะที่เป็นโฟมเป็นถุงพลาสติกเข้าไปในโรงเรียน
เพราะว่าโรงเรียนมีการรณรงค์แล้วก็ประกาศห้ามเอาไว้ชัดเจน
ถ้าน้องนักเรียนจะเอาอาหารไปกินตอนมื้อเที่ยงเนี่ยนะ
ให้ใส่ภาชนะถาวรที่สามารถเก็บกลับบ้านได้เช่นปิ่นโตอะไรแบบนี้
และที่บอกว่ามีสารวัตรนักเรียนยึดอาหารของนักเรียนเนี่ย
สารวัตรนักเรียนเขาบอกว่าไม่จริงนะคะปกติที่ยึดจากนักเรียนที่เคยยึดน่ะนะ
ก็จะเป็นของต้องห้ามเช่นบุรีเครื่องสำอางสารเสพติด
ทางโรงเรียนก็เลยบอกว่าเสียใจมากที่มีการโพสต์นี้ออกไป
โรงเรียนได้รับความเสียหายนะคะเขายืนยันว่าไม่ใช่เรื่องจริง
ที่ว่าไปยึดปิ่นตรงปิ่นโตกล่องอาหารอะไรอันนี้ไม่มีนะ

คือเดี๋ยวนี้โลกออนไลน์มันน่ากลัวจริงจริงจริงยิ่งคอมเมนต์นี่
ทีนี้ค่ะผู้มนุยการโรงเรียนชี้แจงเพิ่มนะคะ
กรณีที่คนโพสต์เฟซบุ๊คเขาบอกว่าเวลาพักเที่ยงเนี่ยค่ะ
น้องนักเรียนซื้อข้าวไม่ทันเพราะว่าโอ้โหแถวยาวเลยพักรางวัลพร้อมกันอะไรแบบนี้

ใช่พอโรงเรียนบอกว่าไม่จริงนะคะ
เพราะว่าเวลาแต่ละชั้นเรียนจะไม่เท่ากันคือจะเผื่อเวลาให้ประมาณยี่สิบนาที
ที่นั่งของนักเรียนถามว่าพอไหมผอโรงเรียนบอกว่ามีโต๊ะเสริมให้แล้ว

พอบอกว่าการโพสต์เฟซบุ๊กในลักษณะแบบนี้โรงเรียนเสียหายมาก
ส่วนตัวไม่ถือโทษแต่อยากจะให้คนโพสต์เข้ามาคุยเข้ามาขอโทษทางโรงเรียน
หลังจากนี้ทางโรงเรียนจะมีการประชุมร่วมกันกับทางสมาคมสิทธิ์เก่าของโรงเรียน
จะเอาหลักฐานที่โพสต์ในเฟซบุ๊กเนี่ยค่ะจะดำเนินคดีตามกฎหมายด้วยนะคะ

คณะครูศิษย์เก่าอะไรพวกนี้ นะครับเขาก็เขาเขาบอกมองว่า ถ้าทำแบบนี้โรงเรียนเสียหายนะครับ
ก็อยากให้ผู้โพสต์ผู้ผู้อะไรเนี่ยผมพูดไม่ต้องมามาขอโทษโรงเรียนนะครับที่โพสต์ไป
นะครับว่าโพสต์เรื่องไม่จริงนะเรื่องไม่จริง จริงๆมันคุยกันได้นะครับ
ในในชุมชนเนี่ยโรงเรียนก็เป็นโรงเรียนของชุมชนอยู่แล้ว
มันก็ต้องไปไล่จากคนโพสต์ก่อนใช่ไหม
ว่าไปเอาข้อมูลมาจากไหนนักเรียนคนไหน
นักเรียนคนนั้นทำไมถึงแจ้งข้อมูลแบบนี้
ถ้าเป็นไปแบบที่สหรัฐนักเรียนบอกเนี่ย
ถ้าแบบเคยถูกยึดบุรี อืมเครื่องสำอาง
แล้วโมโหแล้วก็ให้ข้อมูลแล้วมาโพสต์อย่างนี้
อันนี้ก็ถือว่าไม่ถูกใช่ไหมก็ต้องเอาให้ชัดนะฮะ
แต่ก็ต้องระวังนะฮะกฎหมายเรื่องพรบคอมเนี่ยอันนี้กฎหมายแรงนะครับ